โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา
โรงเรียนแห่งนี้ให้ความสำคัญกับการเข้าสู่การเป็นโรงเรียนปลอดขยะแบบจริงจัง
นักเรียนและบุคลากรจะไม่นำขยะจากภายนอก

แต่ก็ต้องยอมรับว่าในชีวิตประจำวันของเรา
อาจสร้างขยะแบบยากที่จะหลีกเลี่ยง
อย่างขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน
นักเรียนทราบกันดีว่าทุกขวดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
ก็มีมูลค่าขวดละ ห้าสิบ สตางค์
โดยนักเรียนสามารถเก็บขวดและสะสมเอาไว้
แล้วนำมาแลกเป็นเงินได้ทันทีที่สหกรณ์
เราทำโครงการนี้ก็คือเพื่อสร้างวินัยให้กับเด็ก
สร้างความเป็นสร้างจิตสาธารณะให้กับเด็ก

การสร้างการเป็นพลเมืองดีให้กับเด็กลูกไทยรัฐทุกคน
ได้สามารถที่จะนำความรู้องค์ความรู้ที่ได้
ไปใช้กับชุมชนไปใช้กับ สังคมภายนอกได้อย่างมีความสุขครับ
ในแต่ละวันมื้อกลางวันที่โรงเรียนจะมีเศษอาหาร
ซึ่งเศษอาหารเหล่านี้จะถูกนำไปกำจัดในบ่อก๊าซชีวภาพ
นำมาใช้เป็นแก๊สหุงต้มและปุ๋ยน้ำชีวภาพ
และนอกจากนี้โรงเรียนยังมีกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร
ที่สำคัญนักเรียนจะต้องลงมือทำเพื่อเรียนรู้ด้วยตนเอง
อย่างใบไม้จำนวนมากเหล่านี้แทนที่จะเผาทิ้งสร้างมลพิษทางอากาศ
ก็นำมาผลิตเป็นกระถางต้นไม้
และบางส่วนยังนำไปผลิตเป็นปุ๋ยใช้บำรุงพืชผลในแปลงเกษตร
และที่แปลงเกษตรนี้พืชผักสวนครัว
ก็ยังใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ในการรดน้ำอีกด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดสรรให้นักเรียนทุกชั้น

โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นประสบการณ์ และสร้างพื้นฐานให้เกิดสำนึกรักสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน